ฮาโลวีนที่ผ่านมาบอกเลยว่าโอ้โห

มีทั้งครอบครัวยกเซตกันมาเลยคุณผู้ชมค่ะ

แล้วก็สายฟ้าพายุแล้วก็พ่อน็อต
บอกเลยบ้านนี้จัดเต็มแต่แต่คุณผู้ชมค่ะ

พี่สายฟ้า พี่สายฟ้า

แต่ไม่เป็นไรนะคะความน่ารักมันล้นจอจ้ะ
แม่ชมกับพี่พายุเนี่ยเขาจัดเต็มผีโครงกระดูกไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
มีแม่ไปแล้วมีลูกไปแล้วไปดูพ่อบ้างดีกว่าไหม

หรือว่าตัวตลกเต้นรำจากภาพยนตร์เรื่อง โอ้หล่อมากเธอ

ไงเนี่ยที่ถือลูกโป่งมาสีแดงอะ

คุณผู้ชมค่ะไปดูบ้านนี้กันบ้างดีกว่า
มาในลุคของตุ๊กตานะคะ

ทั้งในประเทศเกาหลีนะคือคนใส่กันเพียบเลย

จริงเขาเล่นกันแบบหลายประเทศมาก
ไปดูอีกหนึ่งสาวดีกว่านะคะ

คุณแม่กระแตนะคะสุภักษรนั่นแหละ

เป็นผีนางพยาบาล น่ากลัว ตกใจเหมือนกันนะเดินในหมู่บ้านน่ะ บอกเลยว่าจัดเต็มนะคะทำขึ้นมาเพื่อความหลอนโดยเฉ

เจ้าคุณไม่ถูกใจสิ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ

สาวกับลูกชายของแม่เนยโชติกานั่นเอง
แปลงร่างแม่เป็นผีน้อยไปเลย
เขาเรียกว่าผีน้อยผ้าเช็ดตัว

ไม่พลาดทุกเทศกาลเลยจ้ะ โอ้โหนะคะ